มาดูความคืบหน้ากรณีที่วัยรุ่นสามคนอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
รุมทำร้ายน้องอายุสิบสี่ปีจนน้องสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดตำรวจจังหวัดตราดสามารถตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุมาได้แล้วนะคะ
เบื้องต้นทั้งสามคนก็ยอมรับนะคะว่าเป็นคนลงมือทำร้ายน้องอายุสิบสี่จริง
แต่ไม่ได้ต้องการที่จะฆ่าต้องการที่จะให้เจ็บตัวคือเตะสั่งสอนนะคะ
แต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะ
หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าตำรวจนำตัวทั้งสามคนมาสอบปากคำเสร็จสิ้น
แล้วเอาทั้งสามคนไปขอขมาแม่ของผู้ตาย
พอมาเจอผู้ตายก็เลยก่อเหตุขึ้นนะคะ
ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองตราดค่ะ
นำตัวสามผู้ต้องหาซึ่งเป็นวัยรุ่นชายทั้งหมดอายุสิบเจ็ดปีนะคะ
มาสอบปากคำร่วมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
หลังไปก่อเหตุรุมทำร้ายน้องก้าวอายุ สิบสี่ ปีได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วต่อมาน้องก็มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือคืน สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา จากการสอบสวนเบื้องต้นทั้ง สาม คนให้การรับสารภาพบอกว่าเป็นผู้ร่วมกันก่อเหตุจริง
แต่ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายจนถึงขั้นเอาชีวิตน้องก้าวส่วนสาเหตุเนี่ยทั้งสามคนบอกว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อนและในวันเกิดเหตุมาพบเนี่ยน้องก้าวขี่มอเตอร์ไซค์ในตัวเมืองตราดคนเดียว
ภูทรจังหวัดตราดบอกว่าหลังเกิดเหตุได้มีการส่งชุดสืบสวน
สอบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็นี่คือช่วงที่ผู้ต้องหาทั้งสามคน
ขอขมาแม่ของผู้ตายนะคุณผู้ชม

เพราะว่ากล้องวงจรปิดมันจับภาพได้อย่างชัดเจน
แล้วตำรวจตามไปหาตัวไปจับกลุ่มตัวทั้งสามคนได้
ที่บ้านพักในตำบลวังกระแจตำบลท่ากลุ่ม
นำตัวทั้งสามคนมาสอบปากคำ
แล้วก็เบื้องต้นได้มีการตั้งข้อหาคือ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายค่ะ